ท่านผู้ชมครับไทยรัฐนิวโชว์เรายังติดตามสถานการณ์
เรื่องของบ้านเมืองในช่วงเวลาของโควิด
สิบเก้า นะฮะการท่องเที่ยวไทยตอนนี้ต้องบอกว่าโอ้โห
เงียบเหงาจริงฟุบจริงท่านอยู่ที่ไหนเป็น

ทางไลน์หน้าจอนะครับเพจ เฟซบุ๊ก ไทยรัฐนิวโชว์ก็ได้นะครับ
คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐตอนนี้อยู่ที่หาดป่าตองภูเก็ต นะฮะ ค่ะ
แหล่งท่องเที่ยวสำคัญที่ไม่เคยหลับไหลไม่เคยเงียบเหงา
วันนี้เนี่ยแทบจะเป็นศูนย์นะฮะ ติดตามจากคุณศักดิ์สิทธิ์เลยนะครับ ใช่
คุณพักภูมิคุณเข็มสอนคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมยืนอยู่ที่
ถนนบางลาหาดป่าตองจังหวัดภูเก็ตนะครับ
ถนนบางลานี้จะเชื่อมต่อกับหาดป่าตองแล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญ
ที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยนะครับจะเดินทางกันมาที่นี่
ที่นี่ถนนความยาวประมาณสี่ร้อยกว่าเมตรนะครับคุณผู้ชม
ถ้าเป็นช่วงไฮซีซั่นหรือเป็นศุกร์วันนี้วันศุกร์นะฮะ
เป็นสุขเมื่อปีที่แล้ว นักท่องเที่ยวตรงนี้เนี่ย
แน่นขนาดเต็มไปหมดเลยนะครับคุณผู้ชมแต่ตอนนี้สิ่งที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ก็คือว่า
แทบจะไม่มีนักท่องเที่ยวเลยเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมเดินไปดูกันหน่อยนะฮะ
นี่คือสภาพของถนนบางลา หลังจากการระบาดของโควิดรอบที่สอง
ตอนนี้ร้านค้าที่อยู่ที่นี่ประมาณสัก หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ปิดกิจการไปหมดนะฮะก็จะเหลืออยู่บางส่วน
วันนี้วันศุกร์โชคดีหน่อย ศุกร์เสาร์จะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาที่นี่กัน
เป็นนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับที่ยังตกค้างอยู่ภายในพื้นที่
นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศให้คุณผู้ชมดูนะครับบางร้านเนี่ยเปิดอยู่
แต่ว่าไม่มีนักท่องเที่ยวมานั่ง ดื่มกันเลย นะครับคุณผู้ชม
แล้วก็เดี๋ยวให้ดูบริเวณตรงนี้กันหน่อยนะฮะ นี่เป็นบรรยากาศที่ถนนบางลาภูเก็ต
คุณผู้ชมก่อนเรามาเนี่ยเราได้คุยกับ วินจักรยานยนต์ที่อยู่ข้างหน้าหาดบางลา
บอกว่า วันนี้ทั้งวันนะครับตั้งแต่มารับเนี่ยนะฮะ
ลูกค้าเนี่ยยังไม่มีลูกค้าคนไหนมาเลย รายได้วันนี้ยังเป็นศูนย์เดี๋ยวเราไปคุยกันหน่อยนะครับ
คุณลุงสวัสดีครับสวัสดีครับเห็นว่าวันนี้ทั้งวันยังไม่มีลูกค้าเลย
เออผมออกมาตั้งแต่เช้าตั้งแต่เที่ยงนะจนหกโมงเย็น หนึ่งทุ่มแล้วยังไม่ได้สักบาท
ไม่ได้เที่ยวเลย ปกติลูกค้าเยอะไหมถ้าเกิดเป็นช่วงปกติเนี่ย
ถ้าช่วงปกติได้แล้วประมาณสักพันเจ็ดแปดร้อย วันนี้เท่าไหร่
ไม่ได้บาทเดียว หนึ่งจากลึงก็ไม่ได้บาทเดียวก็ไม่ได้นี่ สักบาทหนึ่งไม่ได้เลย
แล้วอย่างนี้อยู่กันยังไงอะ อยู่ไปอย่างนั้น อยู่กันไปต้องทนกันไป
ต้องทำใจกันไป เอาคุณผู้ชมเป็นเอาเป็นว่าวันนี้
คุณลุงยังไม่มีลูกค้าเลยเดี๋ยววันนี้ไทยรัฐทีวีของเราจะขอเป็นลูกค้าเอง
นะฮะให้คุณลุงเนี่ยช่วยพาไปดูหน่อย
ในว่าในเมืองหาดป่าตองตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ขึ้นจักรยานยนต์เนี่ยไปดูถนนบางลากันก่อนว่าตอนไหนมีตอนเนี้ย
ตรงไหนปิดบ้างแล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปในเมืองนะคุณผู้ชม
ไปดูว่าในเมืองตอนนี้สภาพเป็นอย่างไร
อะเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ ไปเลยครับคุณลุงครับ
ให้คุณผู้ชมดูภาพบรรยากาศนะฮะ ไปพร้อมๆกัน
ปกติตรงนี้คนเยอะเลยไหม แน่นไปหมดเดินไม่ได้นี่
ปกติแน่น แต่วันนี้นี่คือโอ้โหไม่ไม่มีไม่มีคนเลย
แทบจะไม่มีคนเลยนี่เนี่ยดู เห็นเห็นอยู่เนี่ยยังคนทำงานทั้งนั้น
ปกติตรงนี้คือคนแน่นไปหมดเลยใช่ไหม โอ้แน่นเยอะเลยนี่
แน่นมากนี่นี่คนงานทั้งนั้น ลูกค้านี่แทบจะไม่มีเลยเป็น
ไม่รู้ผมก็กลับบ้านแหละ ไม่มีตะมานกันไม่มีที่ตะมานกัน
แต่วันศุกร์อย่างนี้เนี่ยก็คือคนมากันเยอะหน่อย ก็วันศุกร์มันรู้สึกว่า
ไอ้คนเป็นข้าราชการอะไรก็มาเที่ยวพักผ่อนบ้างส่วนมากจะเป็นคนไทยอะไร
แต่ปกติถ้าเกิดว่าช่วงปกติคือคนเยอะแน่นเดินกันแน่นไปหมดเลย
แน่นหมดเลยนี่แน่น เดี๋ยวคุณผู้ชมดูสภาพรอบรอบนี้นะฮะ
ปกติตรงนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวจะเยอะมากเลยนะครับแต่วันนี้เนี่ย
แทบจะไม่มีนี่นะฮะก็จะมีแต่ เนี่ยพนักงานนะครับ
มายืนรอเชียร์อยู่ข้างหน้าแต่ว่าไม่มีลูกค้าเข้าสักเลยนะครับ
เดี๋ยวเราตรงไปข้างหน้ากันต่อนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูตรงในเมืองกันบ้าง
นะฮะถนนตรงข้างหน้านี้เรียกว่าอะไรคุณลุง ถนนข้างหน้าเหรอ บางลาไอ้นี้ไอ้นี้ซอยบางลา
เดี๋ยวคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูกันนะข้างหน้าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวคุณลุงกลับไปเลยครับ
ขับไปเลยขับไปเลย จะให้ดูคุณผู้ชมดูข้างหลังนะฮะโอ้โห ด้านหลังนี่คือ โชคดีหน่อยวันนี้ที่นักท่องเที่ยวเยอะ
คุณลุงขับไปเลยฮะขับไปเลย นี่ไม่เหมือนสถานการณ์ปกติจริงๆนะครับ
บางลางปกติแล้วเนี่ยที่นี่คนแน่นผมเคยมาคุณผู้ชมผมเคยมาผมเดินอยู่ในเนี้ย
ประมาณ สี่ร้อย เมตรเนี่ยเกือบชั่วโมงหนึ่งกว่าจะสุดปลายทาง แต่วันนี้ถ้าเราเดินจริงๆเนี่ยนะครับ
ห้า นาทีใช่ไหมคุณลุง ห้า นาทีเนี่ยสุดปลายทางแน่นอน ห้า นาทีได้ ปกติเดินสิบเดินไปยี่สิบนาทีกว่าจะถึง
คุณผู้ชมเดี๋ยวเราขยับไปหน่อยนะฮะเราจะออกจากถนนบางลางตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปดูให้คุณผู้ชมเห็นสภาพจริงๆของป่าตองในเมืองเนี่ยเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราเลี้ยวขวาตรงนี้เลยนะครับ
คุณลุงเดี๋ยวเราเลี้ยวขวาตรงนี้เลย เดี๋ยวดูรถนิดหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวต่อจากนี้ไปคุณผู้ชมจะเห็นสภาพจริงๆของ ของป่าตองนะฮะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ
ไปเลยครับลุงไปเลยไปเลย เดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นจริงๆนี่คือสภาพของป่าตองตอนนี้ เลยนะครับ ขวามือเนี่ยเป็นห้างสรรพสินค้า
ซ้ายมือก็เป็นห้างสรรพสินค้าซึ่งปกติแล้วเนี่ย ยังเปิดไหมตอนนี้เนี่ย ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว
แต่ว่าถ้าเวลาปกตินี่คือคนยังแน่นอยู่ไหม โอ้ยแต่นี้เดิน คนมากกว่ารถ โอ้โหถ้าตรงนี้คนมากกว่ารถอีก
อ่าตรงนี้คนมากกว่ารถจริง อ่า เพราะมันมีทั้งโรงแรมมีอะไรด้วย เนี่ยครับคุณผู้ชมดูสภาพ
อีก เนี่ยคุณผู้ชมเดี๋ยวตรงนี้ที่จะเห็นเนี่ยซ้ายมือคือเป็น ซ้ายมือนี่เป็นอะไรบ้างคุณลุง
เป็นร้านค้าทั้งนั้นเลย เป็นร้านค้า ร้านเสื้อขายของอย่างเนี้ย
ร้านนวดร้านอะไรมีทุกอย่างนะ ร้านอาหารร้านนวดร้านเสื้อผ้าขาย
ของมันจะเล็ดพวกนักท่องเที่ยวอย่างนั้น โอ้โหเนี่ยดู แต่ปิดหมดเลย
ดูเลย คนทั่วประเทศก็ได้เห็นแล้วว่าเป็นยังไง
มันมืดจริงจริงอะ มันมืดจริงนะ
มันไม่มีสักร้านที่เปิดเลย ไม่มีอะ เดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะฮะ
ซ้ายขวาเดี๋ยวคุณผู้ชมมืดไปหมดเลยปกติตรงนี้สีสันคนเนี่ย
ถึงถึงถึงหน่วยงานที่คอยรับผิดนี้กันหน่อย มันก็ปกติผมว่า
เขาก็รัฐบาลเขาก็กำลังทำเต็มที่อยู่แล้วเขาพยายามเปิด

รายได้จะได้จุนเจือประเทศกันอยู่
ทำนองนั้นนะผมว่า ผมว่ารัฐบาลเขาดิ้นกว่าเราอีก
ก็คืออยากจะให้อยากให้เปิดอยากให้มีนักท่องเที่ยวเข้ามา
อย่าให้นักท่องเที่ยวเข้ามา
ผมมองอย่างนั้นผมว่ารัฐบาลเขาก็ พยายามที่สุดอยู่ตอนนี้
แต่ภาคเอกชนตนเองเราเองเราก็ต้องพึ่งพาตัวเองด้วย
เราก็อย่างนั้นแล้วต้องช่วยเหลือตัวเองก่อน
หนักเอาจริงแล้วเที่ยวนี้รอบสองนี้หนัก
แค่รับลูกค้านี่ก็ไม่ไหวแล้วใช่ไหมปกติเนี่ยแต่ตอนนี้รับสักคนยังไม่มีเลย
คุณลุง ไม่มีเลย วันนี้ไม่ได้สักบาทหนึ่ง ไม่ได้เที่ยวเดียวไม่ได้
ไม่มีแม้คนต่างชาติก็ไม่มีคนไทยก็ไม่มี โอ้โหนี่โรงแรมดังๆ
อันนี้ก็แทบจะไม่มีลูกค้าเลยเหมือนกันนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวเราลองเลี้ยวลงชายหาดป่าตองกันหน่อยนะฮะคุณผู้ชม เดี๋ยวเรา
เลี้ยวลงชายหาดป่าตองขวามือตรงนี้เดี๋ยวเราจะลงไปที่ชายหาดป่าตอง
คุณผู้ชมดูบรรยากาศที่หาดป่าตองด้วยว่าตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง
แต่เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมฮะรถคันยังไม่มี
เมืองเนี่ยแทบจะล้างไปเลยมืดไปหมดเดี๋ยวเราเลี้ยวตรงนี้
ให้คุณผู้ชมพาไปดูหาดป่าตองกันว่าหาดป่าตองตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
หาดป่าตองก็เงียบใช่ไหมครับลุง เงียบ
ปกติมันต้องคึกคักแหละ ปกติมันก็คนเยอะอยู่คึกคักนะ อ่า
แต่ตอนนี้เนี่ยแทบจะ ช่วงปีใหม่เห็นว่าตอนนั้นกำลังดีเลย
มันพอเริ่มคนไทยเริ่มจะมาเที่ยวเยอะกันแล้ว
เจอเดือน รอบสองนี้นี่ไม่หายหมดคนไทยก็หาย
แล้วทีนี้คุณลุงอยู่ที่บ้านนี่คือต้องรับผิดชอบครอบครัวเยอะไหมอืม
ก็ พอสมควรอยู่ แล้วรายได้ทุกคนตอนนี้เป็นยังไงบ้างหนักไหม
ไม่มีรายได้สักคนหนึ่งอยู่กันสามคน ไม่มีรายได้คนเดียว
แฟนผมก็ทำงานอยู่เป็นหมอนวดอยู่ ก็ไม่มีรายได้เลย ไม่ได้เลย
เดือนหนึ่งไม่ได้สักคนหนึ่งได้สักร้อยห้าสิบสองร้อยสามร้อย
เดี๋ยวนี้ต้อง ใช้จ่ายเงินกินหมดแล้วไม่เหลืออะไรแล้ว อะคุณผู้ชมเดี๋ยว
หาดป่าตองแล้วนะครับเราจะเลี้ยวขวาตรงนี้ให้ บรรยากาศของหาดตองหน่อยว่าตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง
ที่มีมีอยู่เนี่ยก็เป็นนักท่องเที่ยวในในพื้นที่เท่านั้น
ต่างชาติที่ยังคงตกค้างอยู่ที่นี่ก็ยังคงมาท่องเที่ยวกันบ้าง
แต่ก็คงน้อย ไม่เหมือนเดิมคุณผู้ชมดูภาพนี้นะฮะ
ซ้ายมือนี่หาดป่าตอง แล้วมันเงียบอย่างนี้เลย
ดูนะเงียบอย่างนี้จริงๆ ปกตินี่โหคนเดินเต็มเลยใช่ไหมตรงนี้เนี่ย
มัน ประชากรมันเยอะปกติมันเต็มไปหมดนี่แน่นทั้งรถทั้งคนเลยนี่ อ่า
แต่โอ้โหป่า สภาพนี่มันไม่ใช่ป่าตองเหมือนอดีตเลยอะ
เห็นแล้วรู้สึกลุงเห็นอย่างนี้เนี่ย มันไม่รู้จะพูดว่ายังไงอะ
เออมันเกิดขึ้นแล้วเราก็ต้องทำใจกันไป ไม่รู้จะทำยังไงอะ
อยากให้ลุงแบบว่าเชิญชวนนักท่องเที่ยวหน่อยเกิดว่าสถานการณ์กลับมาปกติ
อยากให้เชิญชวนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวหน่อย ตอนนี้ภูเก็ตก็มาเที่ยวได้แล้ว
เขาไม่กักตัวกักอะไรแล้วเนี่ยเหรออย่างนั้นไหม อันนี้ต้องอันนี้ก็ ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ
ว่ายังกักตัวอีกไหมแต่ว่ายัง บางจังหวัดก็ยังคงต้องกักตัวอยู่
แต่ว่าบางจังหวัดที่พื้นที่สีแดงอะไรทำนองนั้น อ่าโอเคโอเค
ภูเก็ตเราไม่มีแล้ว โอเคครับคุณผู้ชมนี่เป็นภาพ
บรรยากาศทั้งหมดของหาดป่าตองนะครับก็อยากจะให้คุณผู้ชมได้เห็นสภาพจริง
ว่าป่าตองตอนนี้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างถ้าเกิดว่าโควิดรอบนี้หายไปนะครับ
กลับมาสู่สภาวะปกติแล้วก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับ
มาท่องเที่ยวที่ภูเก็ตไม่ได้แพงนะครับ ท่องเที่ยวไทยมาได้นะครับ
ต่างชาติก็มายิ่งดีจะทำให้เศรษฐกิจของที่นี่นั้นกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งนะครับ
นี่เป็นบรรยากาศทั้งหมดจากที่นี่นะครับ ศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากชายหาดป่าตองครับ